เรื่องผีหรือ เปล่าทำไมต้องทำหน้าตาแบบน่ากลัวมาก

กลางวันแสกเลยค่ะเล่นกันกลางวันเลย
จอดรถติดไฟแดงอยู่กลางสี่แยก
หันไปมองคันข้างอ้าว
รถก็สตาร์ทเครื่องอยู่แล้ว

พอหลังจากนั้นไฟเขียวรถคันข้าง

เดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ไม่รู้ดอกว่ามึงทาย คนบ่ไปทายรถซื่อ พูดมึงลองทายไปทางไหน ผีหลอกทั้งหมู่เว้น เฮ้ยคนไปใส่ละดา เอาบังหันก็ขับต่อ อ๋อมันบ่มีคนเนาะ
กันมาดีๆบ่แม่นบ่ เออ

ก็มี ลงไฟแดงแล้วตำรวจก็จับ ไม่ใช่
อ๋อบ่มีคนนะลิน

สภาพรถก็เก่าใช่ไหม

แล้วก็พี่ที่ถ่ายก็ค่อยซูมเข้าไป
เราก็กลัวจะติดเงาจะเห็นอะไรหรือเปล่า
คือคันที่ผู้หญิงอยู่ในรถคันที่เขาถ่ายคลิป
เขาก็คุยกันเองไงแล้วพอเราฟัง
มีคนบ่มีคนมันมาได้จะได้
ใช่สายที่มันลากเนี่ยเห็นไหม

มันก็เลยมองไม่เห็นคือเขาพยายามแบบแพนกล้องแล้วนะ
แล้วพอกลับไปเราก็ยังไม่เห็นสาย มันเป็น
มุมพอดีไงที่ไม่เห็นสายลากจากรถคันข้างหน้า
แต่สุดท้ายคลิปนี้เฉลยเลยฮะ

ฮาขึ้นมาทันทีเลยใครดูคลิปนี้เนาะ

คุณดิฉันอ่านคือเพิ่งจะรู้ก็วันนี้แหละ
คำว่าโง่มันเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยขนลุก
เราก็ดูอยู่ตั้งนานเราก็กลัวเหมือนกัน
ก็อุตส่าห์โปรยให้มันดูหลอนดูน่ากลัว
สุดท้ายนะหักมุมเฉลยแบบนี้นะคะ
เอามาให้ดูกันเป็นสีสันในช่วงเช้าแบบนี้นี่แหละ
โมงสิบห้านาทีก่อนจะออกไปทำงานกันนะคะ
คลิปนี้หลายคนบอกได้เลยนะเนี่ยคลิปนี้ชอบนะฮะ